คุณผู้ชมครับมาตามกันต่อเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมครับ
มันไหลจากทางตอนบนของประเทศคือภาคเหนือมาแล้วเนี่ย
ลงมาภาคกลางแน่นอนครับจุดหมายปลายทางมันต้องผ่านกรุงเทพมหานคร
ล่าสุดมีการประกาศเตือนชุมชนนอกแนวคันกั้นน้ำในกรุงเทพมหานคร
พร้อมรับมือกับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่มันจะหนุนสูงขึ้นมา
นะครับแน่นอนมันจะผ่านอยู่แล้วล่ะนะฮะ
ในวันที่หนึ่งถึงห้าตุลาคมนี้คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
แต่ว่าพาคุณผู้ชมไปดูผลกระทบที่มันเกิดขึ้นที่อ่างทองก่อน
เพราะอ่างทองเองแม่น้ำเจ้าพญาก็ไหลผ่านมา
แล้วมันล้นตลิ่งไปท่วมบ้านเรือนของประชาชนแล้วนะครับที่อ่างทอง
แล้วน้ำเพิ่มสูงขึ้นตลอดเวลาด้วย
โดยที่ตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกครับน้ำในครองโผงเพง
ซึ่งเป็นคลองที่รับน้ำเป็นสาขาต่อมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาอีกทีนึง
ก็ไหลบ่าล้นตลิ่งเข้าไปท่วมบ้านบริเวณของประชาชน
ในพื้นที่หมู่ห้านะฮะตอนนี้มีผลกระทบไปแล้วกว่าสองร้อยครอบครัว
ชาวบ้านอาคารมีบ้านสองชั้นก็เก็บของจากชั้นล่างไปไว้ข้างบน
แล้วก็ไปนอนข้างบนป้องกันเรื่องของน้ำมาตอนที่หลับนอนกันเดี๋ยวจะอันตราย
แต่ว่าใครที่มีบ้านชั้นเดียวก็ต้องขนของไปกองนู่นแหละครับ
เอาไว้บนถนนหนทางที่มันสูงๆหน่อย เพราะว่าล่าสุดก็มีการเอาเต็นท์ไปตั้งเอาไว้ให้
เป็นที่พักอาศัยอยู่ริมถนนก่อนเป็นการชั่วคราว ป้องกัน น้ำท่วมนะครับ ในหลวงนะ
ส่วนที่ตำบลบางปรากฏอำเภอป่าโมกนะฮะก็ยังอ่วมเหมือนกันนะฮะ
น้ำไหลทะลักเข้าทั่วหมู่บ้านไปแล้ว เสียหายกว่าสามร้อยหลังคาเรือน
ตามแนวกำแพงนะครับล่าสุดสถานการณ์น้ำในแม่น้ำ
อยู่ที่เก้าเมตรยี่สิบเซนติเมตรครับ
จากระดับกำแพงกั้นที่สิบเมตรอีกแปดสิบเซนมันจะล้นแล้ว
ค่ะ นะฮะและตอนนี้ปริมาณน้ำไหลผ่านตรงนี้เนี่ย สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่อายุทยากันหน่อยค่ะ
ที่อยุธยาเนี่ยนะคะมีรายงานมาพูดถึงเรื่องของเขื่อนเจ้าพระยาที่ชัยนาทเนี่ย
มีการปล่อยระบายน้ำลงท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นอีกนะคะ
ปริมาณ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
จำนวนนี้คุณผู้ชมถือว่าเป็นยอดมวลน้ำที่สูงที่สุดในปีนี้นะคะ
ก็จะทำให้น้ำในแม่น้ำเจ้าพญาล้นสรรเขื่อนหน้าวัดจุลามณี

ดังนั้นชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำค่ะ
ก็ต้องมีการเสริมกระสอบทรายอีกชั้นหนึ่ง
เป็นระยะทางยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตร
ป้องกันมวลน้ำตรงนี้ที่มันจะทะลักเข้ามาในพื้นที่
ส่วนที่วัดท่าการร้องที่ตำบลบ้านป้อม

มาเพิ่มสี่ทิศเลยนะรอบวัดเลย
ระยะทางประมาณเจ็ดร้อยเมตรสูงประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรค่ะ
เพราะว่ามีน้ำเอ่อล้นล้อมรอบวัด
แล้วก็ไหลซึมเข้าไปในวัดแล้วก็ในโบสถ์
เจ้าหน้าที่นะต้องเร่งเอากระสอบทรายไปเสริม

เพื่อที่จะสูบน้ำระบายน้ำออกด้านนอก
ส่วนจุดกลับรถใต้สะพานสวนนกนะคะ

ก็ประชาชนก็ใช้สัญจรไปมาในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยค่ะ
แล้วก็ไหลท่วมถนนประมาณฟุตหนึ่งไม้บรรทัดหนึ่งอะค่ะ
รถที่สัญจรไปมาถือว่าผ่านเส้นตรงนี้
ก็ด้วยความลำบากเหมือนกันนะคะ ใช่ครับ ทีนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
เราไปตรวจสอบที่บริเวณใต้สะพานปฐุมธานีหนึ่งนะฮะฝั่งตำบลบ้านกลาง
อำเภอเมืองปฐุมนะครับซึ่งน้ำลดลงไปแล้วเกือบแห้งสนิทนะฮะ
ทำให้รถยนต์กลับรถกันได้นะฮะรถยนต์รถจักรยานยนต์วิ่งผ่านได้แล้ว
นะฮะชาวบ้านระแวกนี้เขาบอกว่าน้ำจะขึ้นช่วงกลางคืนนะฮะ
ตอนกลางคืนเนี่ยรถเล็กเนี่ยผ่านไม่ได้แต่พอเช้ามาน้ำมันลดลงไปนะฮะ
แต่ว่าในชุมชนหมู่สี่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองเนี่ย
มีน้ำท่วมขังอย่างที่เห็นที่บริเวณชั้นล่างแล้วก็ตามซอยที่มันเป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
นี่ก็จะท่วมเข้าไปแบบนี้นะครับส่วนในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านกระแชงอำเภอเมืองนะฮะ
บ้านของประชาชนซึ่งอยู่ฝั่งริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ตอนนี้เขาก็พากันขนของไว้บนที่สูงก่อน

ต้องหอบต้องอุ้มกันไปนะครับสำหรับที่วัดสำแลนะครับหมู่
ตำบลบ้านกระแชงเหมือนกันที่บริเวณลานวัดน้ำลดลงไปแล้ว
แล้วก็ยังมีท่วมขังอยู่บ้างที่บริเวณ หน้าพระอุโบสถแล้วก็รอบเจดีย์นะครับ
นี่คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เราก็ย้ำเตือนคุณผู้ชมนะ
ที่กองอำนวยการน้ำแห่งชาติมีการประกาศเกี่ยวกับพื้นที่ แปด จังหวัด
ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับน้ำเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพญาแม่น้ำป่าศักด
หลังจากที่ปล่อยออกมาเนี่ยพื้นที่ท้ายเขื่อนต้องเฝ้าระวังหนึ่งในแปดจังหวัด
ก็คือพื้นที่กรุงเทพด้วยโดยเฉพาะแนวฝั่งน้ำ
ทีนี้วันนี้ต้องมาดูกรุงเทพมหานครก็มีการประกาศเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ
ต้องเตือนกันนะฮะไปตรวจสอบล่าสุดใน เฟซบุ๊ค ของกรุงเทพมหานครเนี่ยฮะ
กรทมแจ้งเตือนเนี่ยพาดหัวตัวใหญ่เลย
โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์โพสต์ข้อความว่ากรทมแจ้งเตือนประชาชนครับ
ที่มีบ้านเรือนอยู่ที่นอกแนวคันป้องกันน้ำท่วม
ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครองบางกอกน้อยและครองมหาสวัสดิ์
อาจจะได้รับผลกระทบจากแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้น
ตั้งแต่วันนี้คือหนึ่งถึงห้าตุลาคม
นะครับเพราะว่าจากการสำรวจมีบ้านเรือนของประชาชน
อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดชุมชน

ได้แก่ดูสิตพระนครสัมพันธวงศ์บางคอแหลมยานาวา

ใครที่อยู่ในเขตที่บอกไปทั้งเจ็ดเขต
เตรียมขนย้ายเข้าของไว้ที่สูง
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนถ้าเกิดว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา
เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับ